ส่วนประสบกนิกรจังหวัดเลยกว่าหมื่นคนค่ะ ก็ร่วมกันแปรขบวนเป็นรูปหัวใจ
แสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดเลยนะคะ
ชาวจังหวัดเลยทุกหมู่เหล่าจาก สิบสี่ อำเภอจำนวนรวมกว่าหมื่นคน
ร่วมพิธีแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีการลงนามเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
แล้วก็มีการแปรขบวนเป็นรูปหัวใจ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จประพาสอุทยานแห่งชาติภูกระดึงในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
จากนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดน
ทรงเยี่ยมประชาชน ราษฎรไทยอาสา ป้องกันตนเองและสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดเลยรวม ห้า ครั้ง
พระราชทานแนวพระราชดำริให้จัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาปศุสัตว์อำเภอด่านซ้าย
เพื่อศึกษาพัฒนาและให้ความรู้แก่ราษดรในการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์
เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่
ทรงรับกิจการของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จังหวัดเลย เข้าเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
เพื่อให้ความรู้และให้ความช่วยเหลือแก่นักเรียนที่มีฐานะยากจน ขาดแคลน ให้ได้มีโอกาสทางการศึกษา
นอกจากนี้ยังทรงพระราชทานแนวพระราชดำริให้กรมชลประทานก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ
เพื่อเก็บกักน้ำจากแม่น้ำเลยไว้ใช้ประโยชน์ทางการเกษตรตลอดแนวแม่น้ำเลย
รวมทั้งช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยในฤดูฝน
ด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันยิ่งใหญ่ที่ได้พระราชทานแก่ประสบกนิกรในจังหวัดเลย ก่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ทั้งด้านความมั่นคงของบ้านเมือง ความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ การศึกษา การพัฒนาด้านการเกษตร และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ